ดูเรื่องนี้กันหน่อยก็ยังอยู่บนท้องถนนค่ะ
ขับรถไปแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเมาเต็มที่เลย

มาหน้ารถแล้วก็มาทุบรถเขา
แต่ว่าเรื่องนี้เจ้าของรถเขาไม่ยอมค่ะ
อะไรมีอะไรพี่ผมทำอะไร

ออกข่าวแล้วรั้วประเทศกูใหญ่ดู เออทำไมมึงลงมา มึงลงมาสิ อะไร
เอา แล้วกูมาทำอะไร เอาดิมึงลงมา
กับมึง กูบอกเอานพรัตน์เนี่ยมึง
เอาเฮ้ย เดี๋ยวมีอะไรถามหน่อยดิ
ต่อยอะไรกู ฮะ เดี๋ยวพี่พึ่ง มันทุบรถผม
แล้วต่อยผม โอ้โห
ท้ายเนี่ยคือผู้ชายคนนี้สลบนะคุณนัทพงศ์
สลบเลยนะคะโดนเจ้าของรถสาวหมัดใส่ นะคะคุณบอยค่ะ ครับ
เล่าบอกว่าตีสามที่ผ่านมานี่แหละนะกำลังขับรถอยู่แถวแถว
สะแก้วอำเภอเขาชะกันแล้วผู้ชายคนนี้ยืนอยู่กลางถนน
มีรถจอดเสียอยู่ข้างทางด้วยพอเข้าไปใกล้
ผู้ชายคนนี้กลับเดินมาแล้วพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอาขวดเครื่องดื่มที่ข้างในมีเหล้าขาวทุบรถเขา
พอเปิดกระจกถามก็ต่อยเข้ามาในรถเขาก็เลยสวนหมัดใส่
นอนสลบข้างทางค่ะ นะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกตำรวจมาควบคุมตัวนะคะ
สอบถามถึงได้ความว่าผู้ชายคนนี้มาจากจันทบุรีกับหลานอีกสองคน
จะไปงานศพที่สระบุรีแต่รถเสียก็พยายามโบกรถขอความช่วยเหลือ
แต่ตัวเองเมาไงคะคุมสติไม่ได้
ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้โวยวายเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ตามผมมา อ่า ที่ว่าผมลงไปแล้วกล้องมันจะเห็นอยู่ที่ว่าผมเดินถ่ายไปแล้ว

คุณบอยเองเรียกค่าเสียหายที่รถบุบสีถลอกเป็นเงิน สามพัน บาท
เพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นรถของบริษัทด้วยค่ะ ครับ